สวัสดีค่ะข่าวกีฬาเช้านี้นะคะพบกับพิชชี่วรันทรค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลค่ะ
เมื่อกองหลังทีมชาติไทยนะคะอย่างแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างค่ะ
เขาโพสต์ภาพลงบนอินสตราแกรมส่วนตัวของตัวเอง
มีข้อความชวนสงสัยที่สำคัญแท็กภาพนี้ไปยังนักแสดงสาว
แพทณประภาซะด้วยคู่นี้อะไรกันยังไงกันล่ะเนี่ย
แฟนคลับของนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็สายสืบโซเชียล
นั่งกันไม่ติดเลยค่ะเมื่ออาทิตย์ดาวสว่างนะคะ
ประการหลังทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
โพสต์ภาพลงบนอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ

ด้วยสภาพของอากาศทำให้เรารู้สึกเหมือนขาดใครบางคน
และคนทางนู้นวันนี้เหนื่อยไหมครับสู้เด้อ

เพราะว่าแบ็คอาทิตย์นะคะแท็กสองภาพนี้
ไปให้นักแสดงสาวชื่อดังอย่างแพทย์นับประพาตันตระกูลนี่สิ
แถมยังมีภาพหลุดในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นการไปรับประทานอาหารของแบ็คกับเพื่อน
แต่ว่ามีสาวแพทย์นั่งอยู่เคียงข้าง
มันก็เลยเริ่มชักจะมีมูลค่ะจนนักสืบออนไลน์
ไปไล่ค้นอินสตาแกรมของสองผู้ต้องสงสัย
และสุดท้ายก็เลยไปปังที่รูปของแพทย์วันวาเลนไทน์ค่ะ
เป็นรูปที่แพทย์เซลฟี่กับดอกกุหลาบสีแดง
แล้วก็มีดอกทานตะวันสีเหลืองสดใสอยู่ตรงกลางนะคะ
และ ข้อความในภาพนั้นก็คือขอบคุณนะคะสวยมากเลยอีกหนึ่งช่อ
ซึ่งที่ปังเพราะว่าแบ็คค่ะใช้อินสตาแกรมของตัวเอง

ส่วนอีกหนึ่งรูปที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
คือรูปในห้องนอนของแพทย์ที่มีลูกโป่งสีฟ้าห้อยอยู่
เพราะว่าถ้าสังเกตให้ดีนะคะจะมีลูกโป่งตัวอักษรที่หัวเตียง
ถึงแม้ว่านักแสดงจะเอาสติ๊กเกอร์มาบังไว้ค่ะ
แต่ก็ยังพอให้จินตนาการได้ว่า พีคือแพทและบีคือแบ็คใช่ไหมนะ
และในที่สุดทุกอย่างก็กระจ่างแจ้งนะคะ
เมื่อแบ็คเขาออกมายอมรับแล้วค่ะว่า
ตอนนี้คุยกับสาวแพทย์อยู่จริงค่ะคุยได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าของช่อดอกไม้ช่อดังกล่าวด้วย
รวมถึงคนที่แนะนำให้เป็นรุ่นพี่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะ
ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ออกรายการทีวีชื่อดังนะคะว่า
ตอนนี้มีหนุ่มคุยอยู่ถึงห้าคนด้วยกัน

แบ็คอาทิตย์ดาวสว่างนักฟุตบอลทีมชาติไทย
จะชนะใจนักแสดงสาวรุ่นพี่ได้หรือไม่ค่ะ